โควิดสิบเก้าตอนนี้นะคะลามไปทุกวงการแล้วนะคะล่าสุดค่ะวงการพระสงฆ์นะคะ
เพราะว่ามีวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดแพร่ พระสงฆ์มาทำธุระที่กรุงเทพกลับไปติดเชื้อเลยค่ะ
ก็เลยจะต้องปิดวัดเลยนะคะปกติแล้วสงกรานวัดจะต้องมีงาน
วันนี้มีงานไม่ได้ค่ะปิดวัดไปเลยนะคะคนไม่ได้ไปทำบุญนะคะ
วัดเมธังกราวาสซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ปิดประตูเลยห้ามคนเข้าออกค่ะและปิดแบบนี้สิบสี่วัน
เพราะมีพระสงฆ์ไปทำธุระที่กรุงเทพกลับมา
มาด้วยเครื่องบินนะคะเมื่อวันที่เจ็ดเมษายน
มีไข้ไปตรวจพบโควิดสิบเก้าค่ะที่โรงพยาบาลแพร่นะคะ
ก็ต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันพระที่ใกล้ชิด
ก็ต้องกักตัวด้วยสิบสี่วันงดออกบินทบาท
รองเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ค่ะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดบอกว่า
ทางเทศบาลเมืองแพร่มาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว
แต่วัดเองก็ต้องประกาศงดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ
ส่วนไทม์ไลน์ของพระสงฆ์บอกว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงต่อไปค่ะ
ถ้าประชาชนผู้มีจิตศรัทธาช่วงนี้
หลายคนอยากจะทำบุญไงขึ้นปีใหม่ไทยอยากไปทำบุญทำยังไง
เจ้าอาวาสบอกว่าอยากตักบาทเหรอข้าวสารอาหารแห้งอาหารปรุงสุก
เอาโต๊ะไปวางไว้ให้แล้วนะโยมโต๊ะเนี่ยอยู่หน้าวัด
และจะวางแบบนี้จนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกติ
วางไว้แบบนี้เดี๋ยวอัตมาจะเอากลับเข้าไปฉันเองนะคะ
แต่หลายคนบอกว่าเอ้ามาทำบุญแล้วไม่มีใครให้ศีลให้พร
พระบอกว่าไม่เป็นไรของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับจิตใจนะคะ
หลายวัดไม่ได้จัดงานแต่ที่วัดนี้จัดงานค่ะ
เป็นลักษณะงานแบบล้านนาประเพณีปีใหม่เมืองนะคะ
วัดโลกโมลีค่ะอยู่ในเมืองเชียงใหม่
แต่ว่าก็มีการติดป้ายประกาศนะใครที่มีอุณหภูมิมากกว่า สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ห้ามเข้าวัด บรรยากาศในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
เอาดูรอบนะคะอันนี้เป็นวัดที่เขาจัด

ประชาชนก็ไปทำบุญเหมือนกัน
ทรายวันนี้ถือว่าเป็นวันเนาหรือว่าวันเน่าของชาวล้านนานะคะ

เพราะว่าหลายคนก็ไม่กล้าออกมาจากบ้านนะคะ
เหงาเลยนะคะ เหมือนเป็นวันปกติเลยนะคะและถึงขั้นแทบไม่มีคนเดินด้วยซ้ำไปนะคะ
นายพันลบแซ่จิลนายกสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชียงใหม่เปิดเผยว่า
ภาคท่องเที่ยวของเชียงใหม่ได้รับผลกระทบหนักมาก
ห้างร้านยกเลิกแผนการประชุม กิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆ ก็ยกเลิกทั้งหมด
กลุ่มนักท่องเที่ยวยกเลิกและเลื่อนทริปประมาณร้อยละแปดสิบนะคะ
จากเดิมค่ะปีหกสองก่อนโควิดเขาระบาดเนี่ยช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีนักท่องเที่ยววันละนะ สองหมื่นห้าพัน คน
รายได้ สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาท แต่ปีนี้ค่ะเนี่ย สามพัน ล้านบาทไม่ได้เลยสักบาทนะคะ
เช่นเดียวกับธุรกิจค้าขายในท้องถิ่นได้รับผลกระทบนะคะ
โดยเฉพาะแหล่งจำหน่ายสินค้าเทศกาลสงกรานต์ตลาดวโรรส ตลาดต้นลำไย ตลาดนวรัตน์
ตอนนี้ไม่มีลูกค้าเลยค่ะป้านางเจ้าของร้านจำหน่ายเสื้อลายดอก
ปกติแล้วนี่จะต้องฮิตสุดๆนะคะสงกรานเสื้อลายดอกไม่มีลูกค้ามาเลือกซื้อ
ใช้คำว่าแม้แต่รายเดียวอยากให้รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ